ในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
มีคำถามเกี่ยวกับประชาชนทั่วไปที่เป็นลูกจ้างเป็นพนักงานบริษัทเอกชน
ที่เขายังมีงานทำอยู่อะค่ะแต่เขาก็ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
จะมีมาตรการเยียวยาช่วยเหลือเขาอย่างไร
ทางกระทรวงแรงงานเสนอไปในที่ประชุมนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีไฟเขียว
จะมีมาตรการในการช่วยเหลือผู้ที่ประกันตนตามมาตรา สามสิบ
ก็คือลูกจ้างพนักงานในบริษัทเอกชนทั่วไปค่ะ
จะได้รับสิทธิ์ตามโครงการนี้นะคะจะเป็นการเยียวยา
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้สัมภาษณ์นะคะ
หลังจากมีการหารือในวงเศรษฐกิจกับนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล
บอกว่าจากการหารือกันเนี่ยค่ะเรื่องเงินเยียวยาในส่วนของผู้ประกันตน
ระบบประกันสังคมตามมาตราสามสิบสามทงที่นายกให้มาก็คือ
จะต้องได้ทุกคน โครงการนี้มีชื่อว่ามาตราสามสิบสามเรารักกัน
ประชาชนที่อยู่ในกลุ่มนี้นั้นเนี่ยคะมีอยู่ประมาณสิบเอ็ดล้านคน
แต่ว่าจะไม่ได้ทั้งหมดสิบเอ็ดล้านคนนะคะ
คือจะมีเงื่อนไขเดี๋ยวเล่าให้ฟังเงื่อนไขเป็นอย่างไร
แต่ว่ารูปแบบเนี่ยค่ะจะเหมือนกับเราชนะ
คือนำเข้าแอปเป๋าตังค์ก็จะถือว่าเป็นการช่วยเหลือในภาคเศรษฐกิจด้วยนะคะ
เงื่อนไขว่าใครจะได้ใครจะไม่ได้เนี่ยค่ะ
จะไม่นำหลักเกณฑ์ของเงินเดือนมาพิจารณา
คือที่แรกเนี่ยมีข่าวว่าถ้าเงินเดือนเท่านี้เท่านี้ขึ้นไปอาจจะไม่ได้
ใช่ค่ะแต่จะไม่ได้ดูจากเงินเดือนนะคะ
เพราะว่ามันจะเหมือนกับว่าเหลื่อมล้ำกันบางคนทำงานในบริษัทเดียวกัน
เงินเดือนไม่เท่ากันแต่ด้วยสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ยทุกคนไม่ว่าจะเงินเดือนเท่าไหร่
มันได้รับผลกระทบหมดนะคะก็จะกลายเป็นความเหลื่อมล้ำ
จะกลายเป็นขาดความสามัคคีในที่ทำงานคนนั้นได้คนนี้ไม่ได้
ดังนั้นไม่ดูที่เงินเดือนนะคะไม่ดูที่เงินเดือนแต่จะดูตรงนี้

บัญชีเงินฝากถ้าคุณมีเงินในบัญชีเงินฝากห้าแสนบาทขึ้นไป

ใช่ค่ะคำถามคือแล้วเงินอย่างเช่นเราไปซื้อสลักออมสิน
เราไปซื้อกองทุนพันธบัตรอะไรต่างนับรวมไหม
ต้นคือไม่นับรวมนะคะจะดูเงินสดที่ฝากอยู่ในบัญชีธนาคารนะคะ

ใช่ค่ะคาดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
เงินเยียวยาค่ะจะเป็นส่วนที่นำมาในลักษณะเดียวกันกับเราชนะนะคะ
ไม่ใช่เงินจากระบบประกันสังคมแต่เป็นการขอรัฐบาลให้ช่วยเหลือ
ว่าจะได้เงินประมาณนี้ค่ะคนละ สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย บาท
เป็นการของงบประมาณจากรัฐมาช่วยนะคะประมาณสี่หมื่นล้านบาท
จะมีการดำเนินการให้เร็วที่สุดจะเข้าสู่ที่ประชุมคอรมอลในสัปดาห์หน้านะคะ
อย่างช้าที่สุดก็คืออีกไม่เกินหนึ่งสัปดาห์คาดว่าจะจ่ายเงินได้ประมาณเดือนมีนาคมคาดว่านะคะ
หลังจากนั้นก็จะมีการกดปุ่มเปิดให้ลงทะเบียนออนไลน์คนที่มีแอปเป่าตังค์อยู่แล้ว
ก็ต้องลงทะเบียนออนไลน์เพื่อยืนยันสิทธิ์นะคะคาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์นี้ค่ะประมาณเก้าล้านคนจากทั้งหมดที่มีอยู่สิบเอ็ดล้านคน
ส่วนข้อเรียกร้องของแรงงานบางกลุ่มนะคะที่ขอให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาจ่ายเงินเยียวยาเป็นเงินสด
เพราะว่าอยากให้ทุกคนนำเงินไปซื้ออาหารซื้ออะไรเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศนะคะ
ฟังเสียงรัฐมนตรีค่ะ
เรามีเรามีแอปเป่าตังค์แล้วแอปเป่า
ส่วนหลักเกณฑ์รอฟังอีกทีนึง
ใช่ค่ะอันนี้เป็นหลักเกณฑ์เบื้องต้นนะคะ
เดี๋ยวรอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมนะคะ